อีกที่หนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ก็มีความเชื่อแล้วก็มีการทำพิธีบวงสวงเจ้าแม่ตะเคียน
ที่นำขึ้นมาจากน้ำเพราะว่าเจ้าแม่ตะเคียนบอกว่าฉันหนาวฉันอยากจะขึ้นจากน้ำแล้ว
ชาวบ้านก็เลยพากันไปค่ะไปที่ริมน้ำแห่งนี้

สองร้อยกว่าคนนะคะเขาบอกว่ามารอชื่นชมบารมีแม่ตะเคียน
แล้วก็มาไว้ที่ริมแม่น้ำปิงนะคะ
เนี่ยช่วงที่มีการนำต้นตะเคียนขึ้นมาชาวบ้านที่เขามาร่วมทำพิธีเนี่ยนะ
ก็มีทั้งคนที่มาดูแล้วคนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนปฏิบัติธรรมเนี่ย
ใส่ขาวนุ่งขาวห่มขาวมาเนี่ยนะคะก็มีอาการแปลกด้วย
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าจากการที่มีชาวบ้านหมู่สี่บ้านมะเกลือเนี่ยฝันค่ะ

ก็เลยทำพิธีอัญเชิญขึ้นมาคราวนี้เอาขึ้นมาได้อะคุณผู้ชม ชาวบ้านที่เขาทราบข่าวก็เลยต่างพากันมาดูพิธีอัญเชิญและขอโชคลาภจากต้นตะเคียนนี่แหละค่ะก็เป็นที่ฮือฮากันไปว่าต้นขนาดเท่าไรอย่างไรรวมไปถึงเลขทะเบียนรถที่นำต้นตะเคียนไปไว้ที่วัดด้วย นี่แครับ ฮะ ล้วไม่พอแค่นั้นเลข
ประทัดที่จุดเฉลิมฉลองต่างๆนานาเนี่ยก็เป็นที่ฮือฮาเหมือนกัน ครับก็บอกแบบนี้แล้วกันนะว่าไปกันเยอะๆแบบนี้เว้นระยะห่างกันหน่อยก็ดีนะ เออ อันนี้อย่า ลืม นะ เราเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องฮือฮาน่าตื่น เต้นและเป็นความเชื่อแต่อย่าลืมเรื่องความปลอดภัยของ เราเอง ด้วยใช่ค่ะคุณผู้ชมมา สวม หน้ากาก อืม เป็นห่วงจริงๆ เป็นห่วงจริงๆ